ส่วนข่าวนี้คุณผู้ชมเป็นข่าวจริง
ข่าวจริงเพราะอะไรโลงค่ะโลงศพเกลี้ยงโกดังเลย
ไม่เหลือเลยมันสะท้อนให้เห็นว่าอะไรอะ
มีคนตายเยอะต้องใช้ลงศพเยอะ
ลงศพในโกดังมันไม่มีแล้ว
คือเสียเจ้าของโกดังหรือว่าเจ๊เจ้าของโกดังเนี่ย
เขาบอกว่าไม่ใช่เรื่องน่าดีใจนะที่ขายดิบขายดีแบบนี้
ขายสมดเกลี้ยงโกดังเลยแม้จะได้เงินได้ทองมาก็ตาม
แต่มันสะท้อนถึงคนตายที่มีมากขึ้น
มันคือความสูญเสียแล้วมันแสดงให้เห็นอะไรหลายอย่าง
นี่เขาโพสต์รูปภาพนะในโรงงานผลิตหีบศพ
ก็มีโรงศพคุณผู้ชมนับดูสิหนึ่ง สอง สาม สี่น่ะตั้งอยู่น่ะ สาม สี่โลง

เขียนข้อความเอาไว้บอกว่าระบบล่มหมดแล้วจริง
เชื่อผมสักครั้งหนึ่งนะครับ ไม่จำเป็นอยู่บ้านนะครับ
ใส่แมสล้างมือบ่อยเว้นระยะห่างงดสังสรรค์
ทำให้ได้เหมือนรอบแรกที่เราช่วยกันจนผ่านมามาได้
สู้ครับ พร้อมแล้วก็บอกว่า
คนในโลกออนไลน์แสดงความคิดเห็นเยอะนะ
ก็เลยถามไงบอกว่าเนี่ยโรงศพที่อยู่ในโกดังที่เหลือน้อยเนี่ย
มันแปลว่าอะไรแปลว่าโรงผลิตไม่ทันแล้วใช่ไหม
คนเสียชีวิตเยอะจนมาสั่งลงเนี่ยจนมันลงจะเกลี้ยงแล้วใช่ไหม
ครับ แล้วบอกว่าขนาดระดับโรงงานยังทำไม่ทัน
โกดังเลยดังนั้นอย่าใช้ชีวิตแบบประมาท
รักษาดูแลสุขภาพให้ดีๆด้วยนะคะ ครับ